ตลอดตลาดมาแล้วจ้าเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าดีกว่าค่ะ มาดูราคาเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะหมูเนื้อแดงนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิมคงที่เลยสะโพกไก่ค่ะสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของอาหารทะเลกันหน่อยนะคะ
กระพงขาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชบ๊วยสามร้อยสี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หอยแคลงค่ะ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะวันนี้มีราคาของสะโพกไก่ที่ปรับราคาลงมาอยู่นิดนึงนะคะ